พูดถึงเรื่องของซีเกมเนี่ยก็เดินทางมาถึงในช่วงกลางแล้วล่ะ
จากที่ตอนแรกเนี่ยตามหลายชาติอยู่แต่ก็ขยับอันดับขึ้นมาเรื่อย

ก็จากอยู่ที่หกเนี่ยก็กระโดดขึ้นมาที่สี่เมื่อวาน
เพราะว่าเราคว้าเหรียญทองได้เป็นเลขสองหลัก
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยคือบันทึกเหรียญเนี่ยอาจจะยังไม่ทันหรอก

ก็เพิ่งจะได้เหรียญล่าสุดนะครับขึ้นตัวเลขสิบเหรียญแล้ว

เพราะว่าช่วงค่ำยังมีชิงอีกหลายประเภทเหมือนกัน
เรามาดูเรื่องของรักบี้ก่อนคุณชนะ
รักบี้เจ็ดคนนะครับของเราถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน

เราไปติดตามนะครับบรรยากาศจากสนามจากคุณชูศักดิ์วงทองดีนะครับ
เพราะว่ากีฬาประเภทนี้ล่าสุดได้รับข่าวดี
เพราะว่านักกีฬาของเรานั้นคว้าเหรียญทองด้วยนะครับ

ทีมรักบี้เจ็ดคนสาวไทยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ
ทีมรักบี้เจ็ดคนสาวไทยแชมป์เก่าลงสนามนัดสุดท้ายในรอบเก็บคะแนน
พบสิงคโปร์ ก่อนแข่งขันทีมสาวไทยชนะรวดมา สี่ นัด มี สิบสอง คะแนน
ขณะที่สิงคโปร์นั้นแพ้รวด ผลปรากฏว่าทีมรักบี้เจ็ดคนหญิงของไทย
ที่คุมทีมโดยโรเต้ไรคาบูราอดีตผู้เล่นตัวเก่งของทีมออลแบล็กนิวซีแลนด์
รวมถึงปิยมาศชมพูมีกัปตันทีมตัวเก๋าวัย สามสิบสาม ปีที่ลงเล่นนัดนี้
เอาชนะสิงคโปร์ไปแบบสบายๆ ยี่สิบเจ็ดต่อห้า จุด ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ด้วยสถิติชนะรวด ห้า นัด ไปพบกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพ
ที่ทีมไทยเคยเอาชนะมาแล้วในรอบเก็บคะแนน สามสิบแปดต่อเจ็ด จุด
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่สามารถพาทีมของเราเข้าชิงชนะเลิศได้
เป็นยังไงบ้างครับมาตรฐานการเล่นของเราในครั้ง
ก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเหมือนเราก็เตรียมการสำหรับแมตช์นี้มาทั้งปีเหมือนกันค่ะ
ด้านโค้ชเล็ก สุภรัตน์อาลภาสหัวหน้าผู้ฝึกสอนรักบี้หญิง เจ็ด คนทีมชาติไทย
ยอมรับว่าเกมที่จะพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ทีมไทยฟอร์มโดยรวมถือว่าเป็นต่อแน่นอน
แต่ห่วงอยู่เรื่องเดียวคือผู้ตัดสินซึ่งกำชับลูกทีมแล้วว่าอย่าประมาท
ซึ่งยังมั่นใจว่าโอกาสคว้าแชมป์นั้นยังมีสูง
ก็ดีใจนะครับที่จะต้องได้ป้องกันตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับแชมป์สี่เกม
แต่เราก็ต้องระวังตอนนี้คือระวังอย่างเดียวผู้ตัดสิน
เพราะว่าเขาเข้ามาได้ถึงรอบชิงเนี่ยมันต้องมีอะไร
ใช่มันไม่ใช่ธรรมดาเพราะฟิลิปปินส์ไม่เคยชิง
สำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศรักบี้เจ็ดคนซีเกม
ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์จะแข่งขันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามผลการแข่งขันได้ในช่วงข่าวกีฬา

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์

พอดีว่าผลเมื่อสักครู่มันยังไม่ใช่ผลอัปเดต
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับคือเราชนะฟิลิปปินส์แล้ว

ชนะฟิลิปปินส์สิบเจ็ดต่อเจ็ดจุดนะครับ
ก็คว้าเหรียญทองที่สิบของวันนี้
ณขนาดนี้เดี๋ยวค่ำนี้ยังมีชิงกันอีกหลายเหรียญทองให้ทัพนักกีฬาไทยได้รุ้นกันครับ